ค่ะคุณลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะรถที่ซ่อมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
มารับได้เลยค่ะโอ้ยอาการไม่หนักมากหรอกค่ะ
สิบแปดรายการแค่นั้นแหละมาเลยค่ะพร้อมแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแหมช่วงนี้กิจการอู่ซ่อมรถดิฉันเนี่ย
โอ้โหลูกค้าเยอะทีเดียวค่ะเพราะว่าหลายคนนะคะ
บางทีเนี่ยขับรถฝ่าฝนก็ทำให้เกิดการเสียหายกันได้นะคะ
เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันทุกวัน
จะได้เตรียมรับมือกันค่ะต้องบอกว่าในช่วงระยะนี้
ประมาณวันที่ห้าถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมฝนจะเบาลงแล้วนะคะจะเกิดภาวะฝนทิ้งช่วงเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นผลดีสำหรับคนที่จะเดินทางหรือว่าจะไปท่องเที่ยวแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรอาจจะต้องเตรียมรับมือด้วยการสำรองน้ำเอาไว้หน่อยนะคะปัจจัยที่ทำให้ช่วงนี้เนี่ยนะคะมีฝนทิ้งช่วงลดน้อยลงนะคะก็เนื่องจากว่าพายุมูลเองเนี่ยก็อ่อนกำลังลงเป็นแค่ดีเปรสชันแล้วแต่ว่าก็ยังส่งผลกระทบในบางพื้นที่เท่านั้นบริเวณแถบภาคเหนือและภาคอี
ว่าส่วนใหญ่โดยรวมแล้วตอนนี้นะคะขึ้นพื้นที่สีส้มก็คือพื้นที่ที่เรียกว่าจะต้องเฝ้าระวังเรื่องของการขาดแคลนน้ำแต่ว่าทางภาคใต้ค่ะยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะยังคงปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็ภาคใต้อยู่ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีคลื่นสูงถ้าเป็นฝั่งอันดามันจะมีคลื่น
สูงประมาณ สองถึงสาม เมตรอ่าวไทยจะมีสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรก็ยังคงจะต้องเตือนพ่อแม่พี่น้องชาวเรืองดเดินเรือในช่วงนี้นะคะภาพรวมแล้วค่ะภาคเหนือนั้นจะตกอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบจากที่ตกมา สองสาม วันนี้หนักถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ เลยนะคะ
ส่วนภาคอีสานก็ลดลงเหลือประมาณร้อยละสามสิบค่ะ
แถบจังหวัดตอนบนเนี่ยมีฝนตกลงมาบ้าง
แต่ว่าบริเวณตอนกลางกับตอนล่างนี่เตรียมหาภาชนะ
หาพื้นที่ในการรับน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรเลย
เช่นเดียวกับภาคกลางนะคะก็ยังคงมีฝนลดน้อยลงในช่วงสิบวันนี้ค่ะ
เตรียมรับมือในเรื่องของภาวะภัยแรงค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกหนักสุดของประเทศก็คือภาคตะวันออกนี่แหละ

คลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
เช่นเดียวกับอ่าวไทยก็มีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่

เตือนชาวเรือนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งอันดามันหรือว่าฝั่งอ่าวไทยก็ต้องเฝ้าระวัง

ส่วนกรุงเทพมหานครจะพูดว่าชิวก็ว่าได้ค่ะ

เพราะว่ายังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนฟ้าอากาศ
แปรปรวนปรับเปลี่ยนกันแบบนี้ทุกวันนะคะ
ส่วนใครจะเดินทางก็ขอให้ขับรถปลอดภัย
เดินทางไปไหนก็ขอให้โชคดีนะคะ

เดี๋ยวเขามารับรถแล้วลากันก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เอาลงมาเลย
เปิดประตู ไปเลยค่ะ